ท่านผู้ชมครับที่กาญจนบุรีคู่เขยกันนะฮะอืม
เป็นเขยเล็กกับเขยใหญ่ ค่ะ
ยิงกันตายซะแล้ว ยิงกันตายซะแล้วนะครับ

ว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตที่ตลาดนัดช่องด่านนะครับ

นี่ฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบนะครับผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต
ชื่อนายสมชายแต่เจริญอายุห้าสิบเก้าปีนะครับเป็นช่างทำทอง
นายสมชายถูกยิงด้วยปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดนะครับ
กระสุนเข้าขมับซ้ายหนึ่งรูขมับขวาหนึ่งรูหัวไหล่ซ้ายหนึ่งรูกลางหลังอีกหนึ่งรูนะครับ

ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยเป็นคู่เขยของเขา
ชื่อนายวินัยเหมือนปั่นอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งนายวินัยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วย
แล้วก็เป็นเขยเล็กส่วนนายสมชายผู้ตายนี่เขาเป็นเขยใหญ่นะครับ
ตัวนายวินัยเนี่ยถูกแทงนะฮะบาดเจ็บนะครับถูกแทงเข้าชายโครง เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการยังสาหัส ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ

เขยเล็กถูกแทง ส่วนเขยใหญ่ ถูกยิงเสียชีวิต
เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับได้เจอกับลูกของผู้ตายนะฮะ
ก็คือนายสมชายวันนี้มาจุดทูบเชิญดวงวิญญาณของพ่อ
ตรงจุดที่พ่อถูกยิงเสียชีวิต ที่ตลาดนัดช่องด่านอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
จุดทูบสามดอกก้มกราบที่พื้น ลูกชายนี่ร้องไห้เลยนะฮะ
ลูกชายของนายสมชายบอกว่ามันโหดร้ายเกินไป

ยังไงก็ถือว่าเป็นเครือญาติกันเป็นคู่เขยกัน
ต้องมายิงกันตายขนาดนี้เลยเหรอ
ว่าจะเป็นปมขัดแย้งเรื่องที่ดินในครอบครัวนะฮะ
เพราะว่ามีเรื่องกับนายวินัยคน ก่อเหตุมา สองสาม ปีแล้ว ถึง ขั้นต้องไปลงบันทึก ประจำ วันที่ โรงพัก ต้องระวังตัว ตลอดไหม ระวัง ตัว ที่ผ่านมาที่ พ่อ
เอาไว้เป็นหลักฐาน ตำรวจก็เคยให้มาเจรจากลายเกลี่ยกัน
แต่ก็ไม่เป็นผล ขณะเดียวกัน นายทาดาบอกว่า
เมียของนายวินัยคนก่อเหตุ เคยโทรมาขู่ว่าจะยิงพ่อกับแม่ของเขาให้ตายด้วย
ขวามือนี่คือมือแทงนะฮะนายวินัยนะครับที่เป็นเขยเล็ก
ส่วนซ้ายมือคือลูกชายของผู้เสียชีวิต เราไปที่ร้านค้าแถวตลาดนะครับ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ในช่วงเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
นี่ฮะ โอ้นี่
บรรดานี่ทั้งเจ้าของร้านทั้งลูกคงลูกค้าแม่ค้าแม่ขาย

ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยฮะ อยู่ดีมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
มานี่แล้วลูก มานี่ก็ซื้อปืนมาเนี่ย
ก็ค่อยชะโงกดูกัน เพราะไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไร

ตายแล้วตายนอน
นี่เป็นเสียงปืนที่คู่เขยเขายิงกันนั่นแหละฮะแล้วนายวินัยก็ยิงนายสมชายจนเสียชีวิตนะครับ ส่วนนายวินัยถูกแทงบาดเจ็บสาหัส
เราได้คุยกับผู้ดูแลตลาดนะฮะซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคู่กรณีทั้งสองคนมีปากเสียงกันแล้วลงไม้ลงมือกัน
คือนายวินัยชักปืนออกมาจากเอวแต่ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับมันไปติดเข็มขัด
หรือว่าติดกระดุมเสื้อยังไงก็ไม่รู้ตอนที่กำลังจะชักปืน
ชักออกมาไม่ทัน ฝั่งของนายสมชายเนี่ย เขาก็เลยเห็นท่าไม่ดีเลย ค่ะ
ชักมีดพับออกมาแล้วก็แทงใส่นายวินัยก่อน
หลังจากนั้นนายวินัยเนี่ยชักปืนขึ้นมาได้
ก็เลยรัวยิงสายนายสมชายเนี่ยไปหลายนัดจนเขาเสียชีวิตคาที่
ส่วนนายวินัยก็ถูกแทงบาดเจ็บสาหัส
เสื้ออะไรนี่แหละชักไม่ออก ทีตาคนนั้นเห็นเขาชักปืนก็ ชักมีดออกมาเลย
นะครับเพราะกลัวโดนลูกหลงเคยเห็นแต่ในข่าวนะฮะ
ดูแต่ในโทรทัศน์ ไม่คิดมาก่อนว่ามันจะมีเหตุการณ์

ไม่คิดว่าต้องเจอกับตัวค่ะ อ่านี่นะฮะ นี่คือ นางสวย
นางสวยคือ แม่ของผู้ก่อเหตุนะฮะแม่ของนายวินัย
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นหลานเขยของตัวเองนะครับ
โดยนายสมชายผู้ตายเป็นเขยใหญ่
นายวินัยผู้ก่อเหตุเป็นเขยเล็ก
ซึ่งคุณยายสวยนะฮะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
บอกว่าตกใจมากที่รู้ข่าวว่าทั้งสองคนมีเรื่องกันถึงขั้นฆ่ากันตาย
นอนไม่หลับทั้งคืนเลยเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตอนเช้าครอบครัวเพิ่งพาไปเยี่ยมอาการของนายวินัย
คือตอนเช้าเนี่ยเขาไปกันแต่คุณยายบอกทีแรกอยากจะไปด้วย
แต่ว่าเขาไม่ยอมให้ไปด้วยค่ะซึ่งไม่รู้ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร
จะเป็นเรื่องที่ดินตามที่เป็นข่าวหรือไม่
เนื่องจากตัวยายเองก็ป่วยมานานหลายปี
แล้วเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ไม่นาน
อย่างเงี้ย ไม่รู้เรื่องเลย เขาไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังก็ไม่รู้
มานะไม่ใช่ก็มานั่งคุยกับเรางี้ดึงดึงเขาก็เข้าได้
ฉันก็ไม่รู้อีกเลยไอ้ ไอ้ ที่ไหนแล้วที่ดินน่ะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับทางครอบครัวของผู้ตายนำเสื้อผ้าและนิมนต์พระ
ไปจุดทูปอันเชิญวิญญาณอีกรอบนะครับ
แล้วก็เอาสายสิน

เพื่อเชิญดวงวิญญาณขึ้นรถตู้
ซึ่งในรถตู้เนี่ยมีร่างของนายสมชายที่เสียชีวิต
เพื่อเรียกดวงวิญญาณ ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด
ทางครอบครัวก็เคลื่อนร่างไปประกอบพิธีนะครับ
เพิ่งมีพิธีรดน้ำศพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ครอบครัวบอกยังทำใจไม่ได้ที่น่าสะเทือนใจก็คือ ทางญาติบอกตัดสินใจนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านก่อน
เพราะบ้านหลังนี้ นายสมชายเนี่ย เขาเพิ่งสร้างบ้านเสร็จ
แล้วเขาตั้งใจว่าจะเป็นบ้านที่จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านปลายของชีวิตกับลูกกับเมีย
ปัจจุบันอายุห้าสิบเก้าปี แต่สุดท้ายต้องมาเสียชีวิตซะก่อน
ลูกชายคนโตของนายสมชายที่เสียชีวิตนะครับ
เราได้คุยด้วยอีกครั้งนะฮะนี่คุณวิมวลวันไปคุยด้วยนะครับ
เขายืนยันว่าปมการก่อเหตุ ยิงกันจนเสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดินนะครับ
เพราะทางเครือญาติได้แบ่งที่ดินกันไปหมดแล้ว
เขาเชื่อว่าเกิดจากปัญหาสะสมระหว่างพ่อกับผู้ก่อเหตุที่มีมาสิบกว่าปี
ผู้ก่อเหตุมีศักดิ์เป็นน้าเขยของเขาชอบมาหาเรื่องคนในบ้านของเขาตลอด
โดยอ้างว่าตัวน้าเขยเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน จะทำอะไรใครก็ได้พกปืนได้ด้วย
จนถึงขั้นเจอกันที่ไหนเนี่ยขู่เอาไว้ว่าจะฆ่าให้ตายจะยิงให้ตาย
เขาก็คงขุนเครื่องใจแหละเขาก็เอาปืนมาจะยิงจะมาจ่อแม่ผมมาเห็น
แต่ว่าจังหวะนั้นมีคนขวางมีอะไรอย่างนี้ก็ทำอะไรกันไม่ได้
ผมก็ไปให้แม่ไปแจ้งความไปอะไร ผ่านก็ตามเรื่องตามอะไร
ให้นายเขาโทรไปคุยนายเขา แบบ บอก บอกลูกน้องตัวเองหน่อยว่า
เขามีปืนก็จะมาพกมาโชว์กลางใส่คนอื่นอย่างนี้ไม่ได้ มันป้องกันตัวแม่พี่ปั้ง
พยายามสอบถามไปยังฝั่งของผู้ก่อเหตุนะครับ
นายวินัยนะฮะซึ่งถูกแทงเหมือนกันนะครับ
ยังอยู่โรงพยาบาลแต่ญาติยังไม่ขอให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าตอนนี้เขายังไม่พ้นขีดอันตราย
มีญาติคนหนึ่งนะฮะของฝั่งนายวินัยมือยิงเนี่ย
ให้ข้อมูลกับคุณวิมลวันทีมข่าวของเรา
บอกว่าจริงแล้ว นายวินัยกับนายสมชายทั้งสองคนมีปัญหากันมานานนะครับ
นายสมชายผู้ตายเป็นเขยใหญ่นะส่วนนายวินัยเป็นเขยเล็ก
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเขาเชื่อยังไงลองฟังนะฮะ
สุดท้ายต้องให้ตำรวจเป็นผู้ตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับ
ใครจะทำใครก่อนอะไรยังไงใครจะป้องกันไม่ป้องกันตัวอย่างไร
แต่ว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาถูกยิงเสียชีวิต
ยังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเนื่องจากถูกแทงบาดเจ็บสาหัส
เดี๋ยวจะต้องรอสอบสวนขยายผลต่อไปสำหรับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นเหตุการณ์